ไปดูเรื่องราวที่นำมาเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยนะครับ
เมื่อชายวัยสี่สิบเอ็ดปีคนหนึ่งที่จังหวัดนครนายกไปหาปลาในลำห้วย
เมื่อจับปลาหมอได้ตัวหนึ่งนะครับไปเห็นปลาอีกตัวหนึ่งจะจับเพิ่ม
ก็เลยคาบปลาหมอตัวแรกเอาไว้ที่ปากก่อนที่ปลาจะดิ้นหลุดเข้าไปจนถึงหลอดลม
ทำให้ขาดอากาศหายใจเสียชีวิต ติดตามจากรายงานครับ
กลายเป็นเหตุการณ์ที่ชาวโซเชียลให้ความสนใจหลังมีผู้ใช้
เอาปากคาบปลาหมอเพื่อจะจับปลาอีกตัวแต่ปลาหมอเกิดลื่นไหลติดคอดับอนาถ
โดยฤทธิ์ปลาหมอตัวนี้มีขนาดสามนิ้วครึ่งหลังทางโรงพยาบาลปากพลีทำการผ่าตัด
ออกมาจากหลอดลมของนายอุทัยงามวาจาอายุสี่สิบเอ็ดปีผู้เสียชีวิต
สร้างความตกตะลึงให้กับหลายคนที่พบเห็น ทีมข่าวเดินทางไปที่คลองห้วยน้ำขาว
ในอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกซึ่งเป็นจุดที่นายอุทัยเสียชีวิต
พบนายหน่องหน่อยท่าธนงอายุห้าสิบเจ็ดปีชาวบ้านที่หาปลาและอยู่ในเหตุการณ์
ก่อนที่นายอุทัยจะเสียชีวิตเขาเล่าว่าก่อนเกิดเหตุขณะกำลังถอนหญ้าอยู่ริมห้วย
เพื่อเตรียมจับปลาจู่นายอุทัยผู้เสียชีวิตได้เดินเข้ามาทัก
พร้อมบอกว่าจะลงมาจับปลาระหว่างนั้นเขากับนายอุทัยยืนหาปลากันคนละฝั่ง
ไม่นานก็ได้ยินเสียงนายอุทัยตะโกนร้องขอความช่วยเหลือเมื่อหันไปก็พบว่า
ปลาหมออยู่ในปากของนายอุทัยและปลาหมอกำลังดิ้นไหลลงคอของนายอุทัยไปแล้วครึ่งตัว
ก่อนจะมีเลือดไหลทะลักออกมาทั่วปากแม้ว่าจะพยายามช่วยเหลือแล้วแต่ก็ไม่เป็นผล
จึงแจ้งให้ชาวบ้านมาช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลปากพลี
ปลาหมอ คาปากมันแหละมันจะกินมันมันเอาปลาหมอเข้าปากไหม เดี๋ยวเขาเอง อยู่ตรงไหน หันไปไปไงล่ะทีนี้ โอ้ยปลาหมอ
ต้นสั่งตายพอปลาหมอนี่วะ โอ้โหปลาหมอ โอ้โหสี่ มันยาวดิสามนิ้วมันยาวเกือบดิ แต่ตัวตัวไม่ใหญ่หรอก
แต่มันยาว เห็นปลาคาปากเขาอยู่เลย ดิ้นเลยใช่ไหม แล้วเขาทำท่าทางยังไง เออเห็นอยู่ อืมเอาไม่ทันแล้ว
สะเดือกที่สิ อืม มันอ้วกเอาไม่ทันแล้ว เขาหายใจอยู่ เขาบอกน้องน้องแต่ดี เอามันมา อ้วก อืม เขาเป็นยังไง
เดียว ปลาอยู่กับปากอยู่ เออ ไม่ได้ แล้วปลาปลา ปลาเข้าไปในปากเลย อืมลุงก็ช่วยเอาออกมาไม่ทัน
นี้จะทำให้น้องชายต้องมาเสียชีวิตไปอย่างกระทันหันเชื่อว่าเป็น

แม้ตอนนี้ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของน้องชายแล้ว
แต่อยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนภัยกับทุกคน
พร้อมตั้งใจว่าได้นำซากปลาหมอใส่ลงในโรงศพ
เพื่อเผาอุทิศส่วนกุศลไปพร้อมกับน้องชายด้วย
ก็คิดว่ามันแบบเหตุการณ์ที่ไม่น่าคาดคิดว่าจะเกิดขึ้น
เหมือนอุบัติเหตุอะไรประมาณนี้ค่ะ

คือว่ามันแบบไม่คาดคิดเลยไง
มันเร็ว มันนึกไม่ถึงว่าจะเป็นไปได้

แพทย์เฉพาะทางโสดสนาสิกแพทย์โรงพยาบาลนครนายก
แนะนำว่าหากพบผู้ประสบอุบัติเหตุปลาติดคอ
ให้สังเกตว่าปลาที่หลุดเข้าไปในปากนั้น

จากนั้นให้หาขีมมาคีบหรือดึงตัวปลาออกมาทันที
เพราะหากปล่อยไว้ปลาที่ยังมีชีวิตอยู่
จะดิ้นจนไหลเข้าไปในหลอดลม
ส่งผลให้เกิดภาวะขาดอากาศหายใจ
แต่หากไม่สามารถดึงตัวปลาออกมาได้

และรีบนำส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด
อันดับแรกเราก็ดูว่า

พอที่เราจะหาครีมที่เหนียวแล้วดึง ดึงตัวปลาออกมาทันที

ต้องรีบทำตอนนั้นถ้าปล่อยไว้ปานจะพุดเข้าไป
จะขยับเข้าไปในหลอดลมหรือกล่องเสียง
แล้วก็คนไข้จะขาดอากาศหายใจได้ตอนนั้น
แต่ถ้าทำไม่ได้เราก็จัดโปรซิชั่นในตำแหน่งคนไข้
ให้นอนหงายลาบตะแคงซ้ายขวา
แล้วก็ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลนะ
พวกปลาหมอเนี่ยอย่าไป ไปอมไว้ในปาก
เพราะมันจะลื่นแล้วมันจะมีครีบที่มันแข็งแรง
จะ เข้าคอแล้วทำให้เสียชีวิตได้
อยู่ที่ระยะเวลาที่เหตุการณ์คนไข้ที่เกิดกับนำส่งโรงพยาบาลเนี่ย
มีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้

สำหรับคนไข้ที่ประสบเหตุลักษณะนี้

เพื่อให้คนไข้สามารถหายใจได้
ก่อนใช้เครื่องมือคีบตัวปลาออกมาได้
พร้อมย้ำเตือนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้
เป็นภัยใกล้ตัวที่ควรระมัดระวัง
เพราะสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน